อีกหนึ่งการเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกร

พาคุณผู้ชมไปที่มหาสารคาม

ไม่ทำนานแล้วตอนนี้หันมาปลูกผักปลอดสารพิษ
สร้างรายได้กว่าวันละ หนึ่งพัน บาท
ช่วงวันหยุดปีใหม่ขายดิบขายดีเลยคุณ
วันละหนึ่งพันนี่ถือเยอะมากนะคะ
นี่คนไปซื้อสดกันถึงสวนเลยนะครับ
โดยพืชผักที่ปลูกกันอยู่ที่นี่นะฮะ
ก็เป็นไปตามฤดูกาลแล้วครับตามความต้องการของตลาด
ก็เริ่มต้นด้วยการปลูกไว้รับประทานเอง

ต่อมาปลูกเพื่อจำหน่ายเช่นแปลงผักที่เห็นอยู่ขณะนี้
ก็ปลูกบ็อกเคอรี่บนที่นาเดิม

ซึ่งสาร กำจัดแมลงก็จะผลิตเองจากสมุนไพร

เพียงเดือนเสร็จก็สามารถเก็บผลผลิตได้
แล้วก็เก็บได้ตลอด๑ฤดูกาลประมาณเจ็ดเดือน

เฉลี่ยคือไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ

โดยเฉพาะช่วงปีใหม่รายได้นี้ดีจริง
แล้วก็กว่าสิบปีที่ชาวบ้านในพื้นที่นี้
ก็คือตำบลเกิ้งและตำบลตลาดพัฒนาอำเภอเมืองมหาสารคาม
เขาหันมาปลูกพืชผักสวนครัวแทนการทำนา
ก็ได้ผลิต
อะไรนะผลิตพืชผักเหล่านี้ออกตลาดมามากมายนะครับ
แล้วก็ส่งให้ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม
รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อถึงสวนถึงไร่นี้เลยนะครับ

ดูจากที่เขานำมาโชว์เมื่อกี้ก็จะมีรอยแมลงอยู่บ้าง
แต่ว่ารอยแมลงนี่แหละแสดงให้เราเห็นว่าผักนี่ปลอดภัย

แมลงยังเข้าไปกัดกินได้เพราะฉะนั้นเราก็ทานได้เช่นกันนะคะ